เคลื่อนไหวของทัพนักเตะทีมชาติไทยก่อนที่จะลงสนามในช่วงค่ำวันนี้

โดยซิโก้เกียรติศักดิเสนาเมืองกุญซือทีมชาติไทย
ก็บอกว่า สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในบางตำแหน่งค่ะ
ซึ่งชุดนี้นะคะก็จะเป็นกำลังหลักในศึกอาเซียนคัพต่อไปด้วยค่ะ
ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุนซือทีมชาติไทยเปิดเผยถึงผู้เล่นที่จะใช้ในเกมกับทีมชาติออสเตรเลียนะคะว่า
จะเลือกผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสนาม ซึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในบางตำแหน่ง
ขณะเดียวกันผู้เล่นทั้งหมด ยี่สิบสาม คนในตอนนี้ถือว่าสมบูรณ์ และนักเตะทุกคนก็มุ่งมั่นที่จะทำผลงานให้ได้ดีที่สุด
เพื่อสร้างรอยยิ้มให้กับคนไทยค่ะ ด้านกวินธรรมสัจจานันท์ผู้รักษาประตูทีมชาติไทยก็บอกนะคะว่า
แต่อย่างไรก็ตามเกมนัดนี้นักเตะทุกคนสู้ทุกคนค่ะ เพราะว่าต้องการที่จะเก็บชัยชนะถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทุกคนก็ทุกคนมีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งตารอคอยที่จะเจอกับออสเตรเลียคือคือพวกเราก็เป็นเป็นหนึ่งใน ในตัวแทนของทีมชาติไทยครับ
ซึ่งเกิดในแผ่นดินไทยก็ไม่รู้จะหาสิ่งใดตอบแทนพระองค์ครับผม
นอกจากนอกจากว่าทำเพื่อชาติในในฐานะนักกีฬาแล้วก็จะทำเต็มที่ในวันพรุ่งนี้แน่นอนครับ
โดย สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามของทีมชาติไทยนะคะ จะมาในระบบ สาม สี่
ผู้รักษาประตูกวินธรรมสัจจานันท์นะคะกองหลังซ้ายค่ะเทียทรบุญมาทันตรงกลางประทุมชูทองแล้วก็ทางขวาเป็นทิสตองโด
ค่ะกองกลางตัวรับนะคะจะเป็นธนบูลเกษารัตน์ส่วนกองกลางตัวกลางสองคนค่ะเป็นสารัตอยู่เย็นจับคู่กับปกเกล้าอนันต์
โดยเกมระหว่างทีมชาติไทยกับออสเตรเลียในวันนี้นะคะ ทีมชาติไทยก็จะสวมชุดสีน้ำเงิน ส่วนออสเตรเลียจะสวมชุดสีเหลืองค่ะ
โดยทั้งสองทีมก็จะสวมปลอกแขนสีดำเพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าขณะที่ผู้ตัดสินในเกมนี้เป็นชาวกาตาร์
นอกจากนี้นะคะแฟนๆฟุตบอลทีมชาติไทยในวันนี้ค่ะเวลา สิบแปดนาฬิกาจะมีการรวมกลุ่มกันนะคะแปรอักษรเป็นรูปเลขเก้า
พร้อมกับจุดเทียนแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่บริเวณหน้าอินดอร์สเตเดียมหัวหมากด้วย
ว่าช่วงนี้ถ้าหากใครจอดรถซ้อนคัน
จะนำรถยกมารถยกออกไปทันทีค่ะ

หรือว่ามีภารกิจที่เกี่ยวข้องบริเวณดังกล่าว
ให้มีวินัยรักษากฎการจราจรอย่างเคร่งครัดด้วยค่ะ